ช่วงนี้มาให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อย
มารวยลูก มารวยพาเพื่อนมาหาแม่เหรอลูก
แม่เนี่ยเปิดร้านทำผมอยู่ลูกค้ากำลังเข้าเลยคุณสืบสกุล
มารวยชวนเพื่อนมาเล่นค่ะแม่เนี่ยกรี๊ดลั่น

โอ้โหเมื่อลูกรักเป็นเหตุทำให้วงแตก

ดูสิกรี๊ดแบบกระโดดกระโดดกระโดดอยู่อย่างนี้ค่ะ
เออนะฮะส่วนมารวยที่เห็นนี่คือเจ้าแมวเหมียวตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมแมวเนี่ยมันภูมิใจนะ
เวลาที่ไปจับอะไรได้แล้วเขาจะเอามาอวดไง
อวดเจ้าของว่าเนี่ยแม่ดูแม่ดูเนี่ยจับได้

ใช่ค่ะเนี่ยนักข่าวของเราถาม ถามพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านทำผม
นั้นเนี่ยกำลังทำผมให้ลูกค้าก็คุยกันอยู่นะนะ
เจ้ามารวยเนี่ยเป็นแมวจรจัดเลี้ยงตั้งแต่มันเล็กแล้วล่ะ
มันวิ่งพลวดเข้ามาในร้านเลยแล้วก็ชวนเพื่อนมา

ป้าที่นั่งทำผมรออยู่ที่โซฟาเนี่ยเห็นนะ
ป้าร้องก่อนลูกค้าคนแรกกรี๊ดมาก่อน

แล้วมันก็กลายเป็นความชุนละมุนวุ่นวายนี่แหละค่ะ
ตอนแรกกลัวไงเอ๊ะงูที่มารวยคาบมาเนี่ย
คือจะยังไงเพราะว่างูมันยังไม่ตาย
กลัวงูจะกัดพอตั้งสติได้เท่านั้นแหละ
ต้องเอาเพื่อนออกจากมารวยก่อน

กลัวเจ้ามารวยจะโดนนะโดนฉกนะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเขาก็ต้องตีงู

แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำผมตามปกติ
โอ้โหดีใจหายใจคว่ำกันไปหมดทั้งร้านนะฮะ

เวลาคาบนกมาได้หรือเอาจิ้งจกมาได้
คือจะมาอวดแล้วมามองด้วยแววตาแบบภูมิใจ
บอกว่าแม่นี่ฝีมือหนู
แต่ถามแม่หน่อยไหมแม่รู้สึกยังไง